เป็นประเด็นที่ดารานุ่มฟรองก์สุภกิจนะคะเขาร้องเพจสายไหมต้องรอด
บอกว่าถูกอดีตแฟนสาวเอ๊ชุติมาค้างค่าบ้าน
จนบ้านโดนธนาคารยึดแล้วก็เอารถไปซ่อนหนีไฟแนนซ์จนถูก
โอ้โหตอนนี้จะถูกฟ้องร้องคือเขาหอบเอกสารเลยนะคะคุณ
ฟรองก์เนี่ยเป็นนักแสดงค่ะอายุยี่สิบห้าปีนะ
สุภกิจประสงค์นี่คือชื่อจริงนามสกุลจริงของเขา
บอกว่าเขาเนี่ยคบกับคุณเอ๊มาตั้งแต่ตัวเขาอายุสิบแปดปี
ปีที่แล้วนี่เองค่ะโดยอันนี้เรื่องฝั่งคุณฟรองก์นะ
เขาบอกว่าคุณเอ๊เนี่ยหนีออกจากบ้านไปพร้อมกับคนสนิทที่เป็นแฟนคลับคนหนึ่ง
ปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะบ้านที่อยู่ด้วยกันในย่านอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีเนี่ยมีการซื้อเป็นชื่อของฟรองก์
ซึ่งตอนที่เลิกกันเนี่ยคุณฟรองก์บอกว่าคุณเอ๊ชุติมาเป็นคนบอกเขาว่าจะเป็นคนผ่อนทั้งบ้านและรถจนหมด
แล้วก็จะให้คุณฟรองก์เนี่ยโอนกรรมสิทธิ์คืนให้คุณเอ๊ทันทีที่ผ่อนทุกอย่างหมดแล้ว
ส่วนสาเหตุที่ต้องใช้ชื่อฟรองก์เป็นเจ้าของทั้งบ้านทั้งรถเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับประวัติการเงินเรื่องของเครดิตบูโรหรืออะไรประมาณแบบเนี้ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติการเงินของคุณเอ๊อันนี้คือสิ่งที่คุณฟรองก์พูดนะ
ผมก็ผมไม่ได้แบบว่า
เป็นผู้ใหญ่ผมยังบอกเด็กใส
เพิ่งโตเพิ่งแบบว่ากำลังโตฮะ
ส่วนที่คุณเอ๊ไปออกตามรายการต่าง

เป็นเพราะว่าฟรองก์เนี่ยชอบดื่มเหล้า

ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่เคยเหลวไหลเลย
และอยู่กับคุณเอ๊มาตลอดด้วยครับเขาถึงขั้นพูดเลยบอก
ว่าวันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ ผมขอไม่รู้จักเขาดีกว่า อะทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะไอเอกสารหลักฐานที่เขาหอบมาให้กับเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะมันมีเอกสารสัญญารับผิดชอบภาระหนี้สินของฟรองก์ที่ทำร่วมกับคุณเอชุติมา สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี หกห้า เกี่ยวกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า ด้วย อ่า อื้อหือ
ข้อความที่น่าสนใจมีสี่จุดค่ะ
คือข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เขียนบอกว่าถ้าคุณเอ๊ผ่อนงวดรถหมดแล้ว
ฟรองก์ต้องโอนกรรมสิทธิ์คืนโดยไม่มีข้อแม้ หนึ่งจุดสอง ครับ
ถ้าคุณเอ๊หาคนกู้เปลี่ยนโอนกรรมสิทธิ์ได้ฟรองก์ต้องโอนสิทธิ์คืนโดยไม่มีข้อแม้
บอกว่าถ้าคุณเอ๊ไม่ผ่อนชำระและเกิดการฟ้องร้อง
คุณเอ๊จะเป็นผู้รับผิดชอบโดยไม่มีข้อแม้ถึงแม้ว่ารถจะยังเป็นชื่อของฟรองก์
นี่เขียนไว้ชัดเจนนะข้อนี้สำคัญเขาบอก
แล้วก็ข้อ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ คุณเอ๊และคุณฟรองก์รับทราบการทำสัญญา
แล้วก็มีลายเซ็นพยานอีกสองคนด้วยนะคะเขาก็เลยเอาเอกสารหลักฐานเหล่านี้
มาขอเรียกว่าร้องผ่านสื่อก็แล้วกันเนาะกับเพจสายใหม่ต้องรอด
โพสต์บอกว่าเรื่องทั้งหมดในอดีตรอฟังเอ๊ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวทีเดียวนะคะ
แล้วเจอกันค่ะแล้วก็เป็นอีโมจิไฟลุก แบบนี้นะคะ
ได้คุยกับน้องคนสนิทคุณเอ๊ชุติมาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ตลอดแปดปีที่ผ่านมาที่คบกันมาเนี่ยฟรองก์กับพี่เอ๊คบกันมา
พี่เอ๊เป็นฝ่ายซัพพอร์ตตลอดซื้อรถซื้อบ้านให้ฟรองก์
ยืนยันว่าพี่เอ๊ไม่ได้เอารถและบ้านไปส่วนเรื่องบ้านที่ให้ใช้ชื่อฟรองก์
ก็เห็นว่าอายุน้อยดอกเบี้ยถูกพอเลิกกันแล้วเนี่ย
ฝ่ายชายก็ต้องเป็นคนผ่อนต่อสิในเมื่อซื้อบ้านให้แล้วอะ
แล้วในเมื่อเลิกกันเจ้าของบ้านก็ผ่อนสิทำไมเธอต้องเป็นคนไปผ่อน
อันนี้คือข้อมูลที่ได้มาเดี๋ยวต้องรอคุณเอ๊ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแหละว่า
ตกลงเรื่องเป็นอย่างไรกันแน่นะคะ